คอลโมถ้าภาษาข่าวเขาเรียกเด้ง
พี่ถามเล่นผมถามเล่นแต่อยากให้ตอบจริง

เพราะมันมี เรื่องอื่นด้วยไง เออ เออ

อ่านี่แหละนี่แหละอาจจะผสมปนเปกัน
นะครับแล้วมีข้อความบอกว่าวิถีราชการนี้เดินอย่างเท่เลยนะแล้วก็มีข้อความนะครับเขียนประกอบบอกว่าทำใจอยู่ตลอดเวลานับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้ว
ว่าต้องถึงวันนี้แต่ตนเลือกทางเดินและวิถีตนเองตั้งแต่ต้น
ไม่เสียใจเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่าน
มีคำว่าไม่เสียใจเพราะทำเต็มที่แล้วทำให้หลายคนคิดว่า
เกี่ยวป่ะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไอ้ปราบหมูเถื่อนลักลอบนำเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ที่เป็นนโยบายสำคัญน่ะของรัฐบาลเขาน่ะ คือหรือจะเกี่ยวกับการที่จะนำกำลังไปค้นสยามแมคโคร
บริษัทขายส่งสินค้ารายใหญ่นะ ที่สั่งซื้อไอ้เครื่องในหมู
จากสองบริษัทนะครับที่ถูกดำเนินคดีเรื่องไอ้หมูเถื่อนเนี่ย
ต่อมาทีมโคศกครับทีมโคศกรัฐบาลครับก็แถลงมติคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบให้ ย้าย พันตำรวจเอกสุริยายังไม่พูดกันในชั้นนี้แต่พูด กันใน หลักการว่า
ไปดำรง ตำแหน่งรอง ปลัดกระทรวงยุติธรรมจะต้อง ทำให้

ให้ต่อเนื่องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ

เป็นเรื่องตามข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรม
ว่าเพื่อให้การบริหารราชการของกระทรวงเนี่ย
เป็นด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ก็จึงมีการปรับเรื่องบุคลากร

ตอนนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งให้ใครรักษาการ

รองอธิบดีก็ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่แทนไปก่อนครับ
ผมไปเพิ่มยศให้ท่านขออภัยขออภัย
พันธบรตรีสุริยาสิงหากมลนะ
เมื่อกี้ในภาพ ท่านใช้ พันตำรวจตรีอยู่ แต่ พูดกันในหลักการว่า

หลายคนบอกโอ้โหไปเป็นรองประหลัดนะ

ลองของประหลัดกระทรวงไม่ดีเหรอ

ผมบอกแบบนักข่าวการเมืองเลยแขวน
ท่านก็ไม่ตอบคำถามเรื่องการย้ายนะครับ
มาฟังคำถามนะนะที่ที่แล้วก็เม้มปากเม้มมุมปาก เออ คือไม่ได้ตอบใช่ไหม
ปิดให้สนิทไงไม่ตอบไม่ตอบนะฮะไม่รู้สะกดใจอะไรอยู่
อยากเปิดปากก็มาเจอพี่ภาคภูมิ ใช่ใช่มานะเอาหลังจากนะครับเสร็จ
จากการประชุมกตลท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์แล้วคราว
นะครับสั้นบอกว่ารัฐมนตรียุติธรรมก็เสนอมาไงผมเป็น
นายกผมก็เซ็นแครกเข้าไปให้อ่านะผู้สื่อข่าวถามว่าการโยกย้ายมัน
เกี่ยวกับหมูเถื่อนไหมนะครับ ท่านนายกไม่ไม่ได้ตอบคำถามนะแล้ว
ก็เดินไปขึ้นรถเลยนะครับ ไปที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
คนนี้แหละครับถ้าถ้าท่านท่านนายกบอกแบบนั้นก็แสดงว่าคนนี้
เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านชี้แจงบอกว่า
ต้องยกย้ายเนื่องจากตำแหน่งรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมมีความสำคัญนะ
แต่เขาอยากเป็นอธิบดีกันมากกว่านะมีความสำคัญ
ต้องขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวง
แต่ท่านมีประสบการณ์ไงนะครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถ
เหมาะกับตำแหน่งก็เลยเสนอนะเสนอไปนะ
ไม่ได้มีการกันแกล้งและไม่เกี่ยวน้ำแข็ง
เออไม่ได้เกี่ยวเบิร์ตไอ้ เรื่องหมูเถื่อนไม่เกี่ยวครับ อืม ค่ะ อืม